คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นภายในวัด
ที่จังหวัดร้อยเอ็ดวัยรุ่นสองกลุ่มค่ะเข้าไปในวัด
แหมจะไปเที่ยวงานวัดไปดูหมอลำไปดูรำวงรำวงดาวดาว
ที่ไหนได้คุณคะอีกฝ่ายหนึ่งโยนหินค่ะ
อีกฝ่ายหนึ่งคิดว่าฝ่ายที่โยนหินหาเรื่องสุดท้ายตะลุมบอลกัน
คว้าปืนมายิงกันด้วยมีคนได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์เนี้ย
สองรายที่สุดแล้วตำรวจรวบตัวคนก่อเหตุได้ทันควันนะคะ
ดูไว้เป็นอุทาหรณ์และอย่าทำตามนะคะ
น้องน้องวัยรุ่นอย่าทำตามนะเหตุการณ์จุดเกิดเหตุ
เกิดขึ้นที่วัดป่าศักดารามตำบลท่าม่วงอำเภอเสรภูมิ
จังหวัดร้อยเอ็ดคนที่ได้รับบาดเจ็บสองรายรายแรก
อายุยี่สิบหกปีชื่อว่านายสุพศบุญหวังถูกยิงที่บริเวณข้อพับ
แขนขาด้านซ้ายและขวารวมถึงหัวเข่าซ้ายขวาทั้งสองข้าง
ส่วนคนที่สองชื่อว่านายศิวะประเสริฐสังอายุยี่สิบปี
คนนี้ถูกยิงใต้หัวเข่าด้านขวาเราไปคุยสอบถามคนที่เจ็บ
เจ็บแต่ยังพูดได้เจ็บแล้วเขาบอกว่าจำนะครั้งนี้
จะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วที่จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เขาบอกว่าพากันไปชมการ
แสดงหมอลำที่วัดในงานนามัศกาลพระธาตุพนมจำลอง
ได้เกิดเหตุทะเลาวิวาสกับกลุ่มผู้ก่อเหตุเนื่องจากอะไรอะ
เนื่องจากว่าถูกอีกฝ่ายเนี่ยโยนก้อนหินใส่
สุดท้ายอีกฝ่ายหนึ่งค่ะยิงปืนมาใส่
ได้รับบาดเจ็บตำรวจก็เลยไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะคะ
ไปพบปลอกกระสุนตกอยู่ในจุดเกิดเหตุหกนัด
หลังจากนั้นพยายามไปติดตามจับกลุ่มคนที่ก่อเหตุ
เอาปืนมายิงเขาเนี่ยจับกุมได้ค่ะ
ชื่อว่านายอัครินพระแก้วเป็นคนก่อเหตุ
นำตัวอัครินไปสอบสวนสอบปากคำ
อัครินเล่าให้ตำรวจฟังบอกว่าจังหวะที่กำลังจะหนีอีกฝ่ายนึงเนี่ย
แต่ปรากฏว่าฝ่ายที่ได้รับบาดเจ็บพยายามวิ่งเข้ามาประชิดตัว
เขาก็เลยตกใจพอตกใจเสร็จปุ๊บคว้าปืนเลยค่ะ
คว้าปืนจากใต้เบาะรถยิงใส่กลุ่มคู่อริ
โดยที่ไม่รู้ว่าหลังจากที่ลั่นกระสุนปืนออกไปแล้ว
ลั่นไกลออกไปแล้วจะมีคนได้รับบาดเจ็บหรือไม่อย่างไร
เพราะฉะนั้นแล้วอัครินก็เลยอยากฝากขอโทษครอบครัวคนที่ได้รับบาดเจ็บ
เพราะไม่ได้ตั้งใจทำไม่ได้ตั้งใจทำค่ะ
แต่สาเหตุสาเหตุจริงไม่ใช่มาจากคึกขนองนะ
ขีดเส้นใต้ตัวโตเลยไม่ใช่ขีดเส้นใต้ว่าเธอไม่รักนะ
ขีดเส้นใต้ว่าเธอขาดสติอัครินเพราะเธอไปดื่มน้ำเมามาก่อน
ไปดื่มเหล้าดื่มเบียมาก่อนแล้วเธอพอขาดสติเสร็จปุ๊บ
เธอก็ทำเหตุการณ์นี้ไงเธอก็ก่อเหตุไง
ดีนะไม่มีคนตายอัครินแต่ว่าที่สุดแล้วค่ะ
ตำรวจมีการแจ้งข้อกล่าวหาคือ ข้อหานักด้วยพยายามฆ่า
พยายามฆ่าเพราะมันเล็งเห็นผลได้ว่าคุณเนี่ย
เวลาคุณยิงไปแล้วมันมีคนตายได้ถูกไหม
ข้อหาพยายามฆ่าเนี่ยโทษสูงสุดคือจำคุกตลอดชีวิตนะคะ
อะ ส่วนความผิดอาวุธปืนด้วยนะคะ
เพราะว่า ไม่มี ใบ ใบอนุญาตใบอนุญาตพกพาปืน

นั่นสิที่ทำบุญกลายเป็นทำบาปนะ